นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
มาดูเรื่องราวในโลกโซเชียลที่มีเรื่องให้ตรวจสอบกันเยอะเลยนะครับ
ค่ะเรื่องราวแรกเป็นคลิปซึ่งเกิดขึ้นกับกลุ่มวัยรุ่น
ก่อนหน้านี้มีการแชร์เรื่องนี้เป็นระยะก็คือวัยรุ่นตีกัน
นักเรียนนักเลงนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนขาสั้น
ก็คือนักเรียนมัธยมเองนะคะไปตีกับนักเรียนมัธยม
แล้วก็ตีกันข้ามก็คือขายาวไปตีกับอาชีวะแล้วก็อาชีวะตีกันเอง
คือตอนนี้เยอะไปหมดคลิปแบบนี้นะคะ
เป็นการนำเสนอเพื่อที่จะอยากจะฝากเตือนคุณผู้ชมนะคะ
ที่เป็นผู้ปกครองมีบุตรหลานเป็นวัยรุ่น
ให้ช่วยกันระมัดระวังแล้วก็สอดส่องดูแลนะคะ
คลิปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีที่บ้านผือนะคะ
เป็นนักเรียนอาชีวะเขาตีกับนักเรียนขาสั้น
ก็คือนักเรียนมัธยมค่ะเดี๋ยวไปชมคลิปกันก่อนค่ะ
เนี่ยค่ะ เสียงตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะคะแล้วก็เป็นคลิปคลิปที่ ชาวบ้าน
ซึ่งขายของอยู่แถวนั้นเขาเห็นเหตุการณ์แบบนี้
เขาก็เลยถ่ายเอาไว้อยากจะเป็นหลักฐาน
เผื่อไปช่วยตำรวจอะไรได้นะคะหากมีการดำเนินคดี
แล้วก็บันทึกเหตุการณ์นี้ไว้เพื่อที่จะแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
และหลังจากแชร์ออกไปก็มีคนแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
เป็นไปในทิศทางเดียวกันแหละค่ะไม่เหมาะสมที่มาตีกันแบบนี้
และเป็นสถานที่ที่เปิดกว้างแล้วก็เป็นช่วงเวลากลางวันแบบนี้ด้วยนะคะ
ความยาวไม่ยาวเท่าไหร่ สี่สิบแปด วินาทีเองนะคะ
เป็นภาพที่นักเรียนตีกันแล้วก็มีข้อความระบุ
บอกว่านักเรียนแห่งหนึ่งในเขตอำเภอบ้านผือและวิทยาลัยแห่งหนึ่งทะเลาะวิวาทกัน
ทะเลาะกันที่หน้าโรงเรียนเลยหน้าโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านผือ
การกระทำนี้ก่อให้เกิดความเสียหาย
นายนัทพลวิถีนายอำเภอบ้านผือค่ะรับผิดชอบในจุดเกิดเหตุ
บอกว่าทราบเหตุการณ์นี้ว่าเกิดขึ้นจริง
โดยทางผู้อำนวยการของทั้งสองโรงเรียนดำเนินการตรวจสอบ
ทราบว่าเป็นเรื่องที่นักเรียนของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง
กระทบกระทั่งกับนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวะ

และพี่ชายของหนึ่งในเด็กที่มีปัญหากันที่เรียนในวิทยาลัยเนี่ย

จนเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันขึ้น
ซึ่งเรื่องนี้สถานศึกษาทั้งสองแห่งจะดำเนินการ
ในส่วนของตัวเองนะคะแบ่งกันทำนะคะ
โดยจะเชิญผู้ปกครองมารับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ด้านอำเภอก็จะดำเนินการภายนอกโรงเรียน
ร่วมกับตำรวจสพบ้านผือก็คือการจัดกำลังมาเฝ้าระวัง
ไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งซ้ำอีกระหว่างสองสถาบัน
และในวันนี้ค่ะ สิบนาฬิกา สิบโมงเช้า
เชิญผอของทั้งสองโรงเรียนมาประชุมที่ห้องประชุมที่ที่ว่าการอำเภอบ้านผือ
เพื่อหาแนวทางและก็มาตรการแก้ไขปัญหาไม่ให้มีนักเรียนทะเลาะวิวาทขึ้นมาอีกค่ะ